มาดูเรื่องของนักโทษแล้วก็รวมไปถึงเดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่องของนักท่องเที่ยวนะคะ
ที่หนีออกจากโรงแรมทั้งที่ผลตรวจโควิดเป็นบวกด้วยนะ
มาดูเรื่องของนักโทษที่หนีกันก่อนจากสถานที่กักตัวค่ะ
คุณผู้ชมคะคือมีนักโทษถึงสี่รายเลยทีเดียวนะคะ
สี่รายนี้มีใครบ้าง มีนายสหรัฐเสนามนตรี นายพงศิริอัฐพาลา
นายพงศกรแสงงามและนายธนวัฒน์อยู่คง
ซึ่งนักโทษเนี่ยก็จะเป็นคดียาเสพติดนะคะ
เขาหลบหนีออกจากสถานที่กักตัวโควิดค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าแสดงว่าเขาเป็นถูกไหม อะ ค่ะ
ก็อยู่ที่ด้านข้างสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค
ที่ถนนประจวบคิริขันนะคะห่างจากเรือนจำสักประมาณห้าร้อยเมตรแค่นั้นเอง

ใช้วิธีจังหวะกำลังชุนละมุนกันอยู่ตอนที่ทานอาหารเย็นค่ะ
แล้วใช้จังหวะนั้นวิ่งหลบหนีไปเลย
ต่อมาค่ะเจ้าหน้าที่ไปพบตัวนักโทษชายที่ชื่อว่าพงศิริค่ะ

ใช้วิธีการขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
แล้วตัวเองเนี่ยก็ไปซ่อนตัวอยู่ที่ร้านล้างอัดฉีด
ตรงแถวข้ามสนามกีฬาประจวบ

มาคนที่สองนักโทษชายคนนี้ชื่อนายสหรัฐนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปล้อมจับกลุ่มได้ตรงระแวกแถวเส้นทางรถไฟสายใต้นะ
เป็นรอยต่อระหว่างอบตเกาะหลักแล้วค่ะกับเขตเทศบาลเมืองประจวบ

ก็คือตัวนายพงศกรแสงงามแล้วก็นายธนวัฒน์อยู่คงนะ
ชุดสืบสวนเนี่ยเขาก็มีการแยกกันนะคะ
คือเขารู้มาว่าตอนนี้มีสายรายงานว่า
สองคนนี้ที่หลบหนีแยกกันแล้ว
และต่างคนต่างกลับไปหาครอบครัว
แล้วจะคือในนิสัยข่าวนะ
จะเป็นนัดกันหนีในพื้นที่ตำบลเต่าน้อยอำเภอเมืองประจวบคิริขันธ์
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแนวชายแดนไทยเมียนมา
ก็คาดว่าตั้งใจที่จะหนีไปที่ประเทศเพื่อนบ้านแน่นอน
ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดค่ะ

แล้วก็พร้อมคณะเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ
มีการวางแผนไล่ล่าสองผู้ต้องขังจะจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ

ภูเก็ตเนี่ยตอนนี้ตำรวจสภป่าตองเขาเร่งติดตามหาตัว
นางออก้าไทสตอกอายุ สามสิบหก ปี แล้วก็สามีสัญชาติรัสเซียนะคะ
คือทั้งสองคนนี้เขาพักในโรงแรมตั้งแต่ห้ามกราคม
จนถึงสิบห้ามกราคมรวมสิบวัน
และเขาก็ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเมื่อ สิบสี่ มกราคมค่ะ
ก่อนที่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า มกราคมเนี่ยทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งผล

ส่วนสามีก็ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วเพราะว่าตัวภรรยาติดนะคะ
นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียทั้งสองคนเนี่ยปรากฏว่าเขาเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมไปแล้วอะ
และทีนี้ก็ไม่รู้ว่าไปที่ไหนต่อค่ะ
แล้วล่าสุดวันนี้ยังมีกระแสข่าวมาด้วยว่า
นักท่องเที่ยวสองคนน่าจะเดินทางออกจากประเทศไทยไปแล้ว

เขาก็เลยพยายามโทรศัพท์ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกับตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ต
และตำรวจสภป่าตองซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่รับผิดชอบ
แต่ก็ยังไม่มีใครยืนยันได้ว่าเป็นข้อเท็จจริงประการใด
คือเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วจริงหรือไม่
นั่นน่ะสิคะแล้วก็มันก็คงต้องมีความสงสัยนะ

เพราะเขาต้องมีการแสดงผลตรวจโควิดด้วยนะ

อ่าเดี๋ยวรอติดตามกันดูว่าคืบหน้าเป็นอย่างไรนะคะ